ศุกร์ที่แล้ว มีฝรั่งไถไถไถ ทำไม

แต่ไถตั้งแต่นานาไปอ่อนนุษย์คุณผู้ชมฮะ
ลองนับดูเด็กกี่สถานีสุดท้ายเขาโดนปรับแล้วนะ อ้าว

คือตอนแรกอยู่ริมนะ
อยู่ริมพอโอเคนี่มาแล้ว

แล้วรถนี่ขับกันขวักไขวเลยอะ ค่ะ

โอ้มีสปิน เออมีสปรินท์มีสปรินท์

นานา อโศกพร้อมพงษ์เออ

คนอัดคลิปไว้เขาบอกช่วงลงจากสะพาน
เลนซ้ายสุดแล้วก็ไถไปกลาง

มอเตอร์ไซค์ก็มีรถก็เยอะด้วย

ตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดคุณผู้ชมฮะ

ตำรวจสนลุมพินีฮะรู้แล้วว่า

นายจอแดนอายุสามสิบเจ็ดปีมาจากไหนแล้วเนี่ย

ก็เลยมาที่สนลุมพินีจอแดนเนี่ย
ยอมรับว่าโอ้นั่นไอเอง

ไปเที่ยวชมบรรยากาศในเมืองไทย
โดยรู้เท่าไม่ถึงการ
เออไอก็รู้การ์ดนี้นะอยู่
ไอมีการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการ เหมือนกัน หงายการ์ดไว้ด้วยเออ เออ
ไม่ทราบข้อกฎหมายในประเทศไทย

แล้วก็ยินดีรับโทษตามกฎหมายด้วย ค่ะ

ผู้ใดกีดขวางทางสาธารณะจนอาจเป็น

หรือ วางหรือทอดทิ้งสิ่งของ
หรือกระทำด้วยประการอื่นใดโอ้โหจอแดนจะรู้เรื่องไหมเนี่ย

บาทครับ เออนี่บอกบอกจอแดนได้เลยนะคือเขาถ่ายแถวสุขุมวิทใช่ไหมพร้อมพงษ์อะตรงอะไร
นะเอ่อเอ็มโพเรียม มันมีโดมมันมีลานสเก็ตอยู่ไปเล่นบนนั้นเลย อ่า ไม่ก็ไปเนี่ย
สวนเบนสวนเบญจกิติ ดอม translate ให้พี่หน่อย จอแดน คุณรู้ไหม
ว่าที่นี่รถชนคนตายบนทางม้าลายพูดภาษาอังกฤษ
เธอเผื่อจอแดนฟังอยู่ จอแดน listen to me.
ขี่จักรยานมารอบโลกอะเขามาตายที่นี่จอแดนจอแดนต้อง
ระวังด้วยนะแล้วคนไทยเองยังถูกรถชนตายบนบน
ทางม้าลายเลยจอแดน be careful ได้ไหม เออ be careful be careful แม่จอแดน ค่ะเออ เออ be careful
เล่นบนถนน ไทยซะแล้ว เออ โอ้โห สปรินต์ซะเร็วเลย ค่ะ